ส่วนตอนนี้เราจะส่งเรื่องราวน่ารัก
เป็นความรักของแม่ลูก
แต่เป็นความรักแบบไร้สายพันธุ์ค่ะ
ตี้ฮักลูกบ่

คุยกับต้องพูดตรง

ดิฉันพูดอยู่ว่าแบบเป็นตะหงึดแห้ง

ทึ่งมากจริงแล้วหมาเขาก็ตอบด้วยนะ
คือแปลกันแปลว่า
ถามเจ้าหมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าตีตี้

นี่ไงมันก็บอกว่ามันรักนั่นแหละ
ตามภาษาภาษาหมาที่เป็นแม่นะคะ
หมาตัวนี้มันก็มีลูกของมันอยู่
แต่สิ่งที่เราอยากจะให้ดูคือ
ตัวที่กำลังกินนมเจ้าตีตี้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่หมา

ลูกแมวเหมียวนี่แหละคุณผู้ชมกำลังดูดนมเจ้าตีตี้

มันก็เลยเป็นความฮือฮาของชาวบ้านในอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ค่ะ

ตีตี้ตัวนี้เอาไว้มันเป็นพันธุ์พื้นบ้าน
ขนสีนวลหน้าตาน่ารักแบบนี้แหละคุณผู้ชม
เลี้ยงไปเลี้ยงมาปรากฏว่า ไปเจอแมวค่ะ
แมวตัวนึงเนี่ยมันคลอดลูกทิ้งไว้แล้วแม่มันตายไป
แล้วทำยังไงอะลูกแมวเกิดมามันต้องดื่มนมใช่ไหมคะ ลุงรัฐกับป้าติ๋มจันเพชรสองสามีภรรยาที่อยู่ในพื้นที่เนี้ยก็เลย
เอาลูกแมวเนี่ยนะคะมาให้เจ้า
เลยนะ โอ้นี่ โอ้ตายแล้ว
เป็นภาพหาดูยากจริงนะคือคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นบ้าง
แต่มันไม่ได้หาดูง่ายแล้วเหตุการณ์แบบนี้มัน

ซึ้งใจมากเลยทีนี้แม่แม่หมามันก็ดูแลลูกแมวแบบนี้ไป
ติ๋มค่ะป้าติ๋มก็ไปคุยกับเจ้าตีตี
คุยกับตีตี้เลยตีตี้คือแม่หมานี่แหละไปถามยังไงล่ะคะไปฟังค่ะป้าติ๋มค่ะป้าติ๋มก็ไปคุยกับเจ้าตีตี้
แม่นี่แหละ ไปถามยังไงล่ะคะ ไปฟังค่ะ กินน้ำในได้ลูกเอ้ย แมว ว่า

หมาก็เลยให้กิน อ๋อ
มาเป็นอย่างนั้น ค่ะ มันฟังภาษาคนรู้เรื่องด้วยเหรอ?
จริงมันก็ฟังรู้เรื่องนะอย่างเราสื่อสารหมาอะไรมันก็รับทราบใช่ไหม
แต่ว่าเวลามันตอบมาเนี่ยเราจะฟังมันรู้เรื่องหรือเปล่า
มันก็ตอบรู้เรื่องนะมันตอบห้องตลอดเลยอะ
เราก็แปลให้เข้าใจกันเองต่อไป
เหนือจากภาษาคนฟังภาษาอีสานได้อะ เป็นหมาอินเตอร์จริงนะ
ก็ถือว่าเป็นภาพความรักไร้สายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นแม่แม่หมาลูกแมว
มันก็รักกันได้ให้นมกันได้ น่ารัก ครับ